เอามาดูดราม่าที่มีอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ศึกกันมาอดีตสองพศ

ที่ว่าจะปังปังมันก็ปังบางส่วนนะฮะ

เอาอย่างประเด็นที่เกิดขึ้นกับทิศสมปองเนี่ยคุณผู้ชมครับนะครับ
ที่ล่าสุดมีปัญหากับเจ๊ติ๋มทีวีภูนะครับ
ออกจากรายการของเขาคือถอนตัวหอบเสื้อผ้าออกจากบ้านค่ะ
แล้วก็มีการปูดเรื่องหนี้สินที่มาจากการซื้อที่ดินสอบประกอบปลูกยางพารา
รุ่นน้องอย่างทิศไพรวันเนี่ยก็ไลฟ์ให้กำลังใจทิศสมปองบ้าง
ให้กำลังใจให้กำลังใจกันไปกันมาแหละพี่น้องคู่นี้นะ
คือทิศไพรวัลบอกว่าทุกคนล้วนมีความฝัน
เมื่อศึกออกมาเป็นคาราวาสแล้วก็มีสิทธิที่อยากจะรวย
ไม่ได้ศึกมาเพื่อเป็นพระอรหันต์หรือศึกมาเพื่อยากจน
เมื่อศึกออกมาก็อยากทำงานอยากรวยทั้งนั้น
จึงเตรียมที่จะไปเปิดอกพูดคุยกับทิศสมปองหลังชีวิต
หมายถึงว่าพูดถึงหลังจากศึกมาแล้วชีวิตหลังศึกมันเป็นยังไงว่างั้นเถอะนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นว่ายังไงกับที่ทิศไพรวัลเขาบอกแบบนี้
บอกว่ามาเป็นคาราวาสแล้วก็อยากจะรวยแหละนะ
ส่วนที่มีการวิจารณ์ว่าสองพศอ่อนต่อโลก
เพิ่งศึกมาก็ไม่รู้ว่าโลกภายนอกเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ทิศไพรวัลก็บอกว่าทำไมจะไม่รู้ว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไร
ไม่ได้โง่รู้ทุกอย่างแต่ไม่อยากเป็นแบบนั้น
แล้วก็ให้กำลังใจทิศสมปองว่าอยู่ที่ไหนแล้วรู้สึกเหนื่อย
ที่นั่นไม่ใช่ที่ของเรานะพี่นะประมาณนี้ลองฟังหน่อยฮะ
อยู่ในที่ที่อยู่แล้วรู้สึกมีความสุข อยู่ที่ไหนไม่มีความสุขอย่าอยู่นะฮะ อยู่กับใครแล้วไม่สบายใจไม่สบายใจ อย่าอยู่นะฮะ อยู่ในที่ที่มีความสุข อยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจนะฮะ มามาที่แรกโดนกินเข้า อยู่ที่ไหนแล้วรู้สึกเหนื่อยที่นั่นไม่ใช่ที่ของเราฮะ
อยู่ที่ไหนแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยที่นั่นไม่ใช่ที่ของเรา
คุยกับใครแล้วรู้สึกไม่สบายใจ คนนั้นไม่ใช่เพื่อนเรา
ส่วนอีกคนที่ต้องออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าโยงกับความสัมพันธ์ของทิศสมปอง

จำได้เยอะกว่าพี่อีกปุ้ยนี่เก่งจริง

เท่าที่สัมผัสน้องโอลิบอกว่าทิศสมปองเขาเป็นคนน่ารักมีน้ำใจ
แต่พอมีกระแสดราม่าก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
กระแสนี้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเธอนะ
เดี๋ยวเร็วนี้เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตซะด้วย
เหรอคะ นะฮะ แม่ก็ยังไม่หยุด
ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีดราม่าอะไรออกมาอีกนะ

เพราะว่านักข่าวเขาไปลงพื้นที่ที่ชายภูมิ